สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

เอวไม่ทันนิดนึงแต่ว่าก็ยังเพลินอยู่นะครับ
เมื่อสักครู่นะครับหนูเปล่านาเข้ามาเอง
เป็นอารมณ์ของบ้าน
แต่เวลานี้นะครับลึกใต้น้ำนะครับ

คนไปหาหรือว่าสัตว์ไปหา

เชิญชมได้เลยครับ ผมเปล่านะเขามาเองผมเปล่าชวนมาเขามาเองนะครับสำรวจใต้น้ำอยู่ดีๆพี่แมวน้ำไม่รู้เหงาหรืออยากมีเพื่อนกันแน่ อยากกอดอยากอยู่กับพี่เขาตลอดเวลาเชื่องเกินไปไหมเนาะแม่นึกว่าเป็นญาติ
เคยกันจริงๆ นี่ก็เชื่องครับ นอนที่ไหนก็นอนได้ สูมทุมพุ่มไม้ก็เคยนอน
เมื่อความอุดมสมบูรณ์ของหมู่แม่กไม้
ฉันก็มีความสุขสุขอิงอิงต้นไม้
อิงธรรมชาติร่มรื่น
ไอเฮียอย่างฉันกินอิ่มนอนสบาย

เพลียจังเพราะมีแต่คนมากวน
ย่างสามขุมเข้าไปเดินหน้าการ์ดจะตก
เต้นรอบตั้งการ์ดวิ่งรอบ
ถีบถีบถีบแข้งขวาเอาเข่าเข่าเข่า
เขาแพ้น็อกล้มไปแบบไม่เป็นท่า
แม่แค่ลีลาก็กินขาด
นักมวยหัวใจแพมเพิร์ส
ความอัศจรรย์ของมโนราเวทมนต์คาถา

นี่คือมโนราคาบเรือ
เป็นการร่ายรำคาบด้วยปากไม่มีตัวช่วย
การคาบเรือจากพื้นดินขึ้นสู่หน้าอก

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นความสามารถเฉพาะตัว
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ ตบมือหน่อยครับ